พาไปกินเมนูแปลกกันหน่อย
ถ้าไปเชียงใหม่ขึ้นเหนือแล้วเราต้องกินข้าวซอยใช่ไหม
นี่ เมนูข้าว ซอยถูกเฮ้ย เนี่ย นะข้าวซอย

แล้วก็เป็นลักษณะว่าเป็นไอศครีมรสข้าวซอย

เป็นไอติม ไอติมข้าวซอย ถูกต้อง

แล้วยังมีคาเวียกะทิด้วยนะคุณ
อะไรนะ ฮะมีคาเวียกะทิด้วย

เนี่ยคุณค่ะเมนูเด็ดเมนูแปลกนี้นะคะ
ทางร้านก็ผุดไอเดียด้วยการนำอาหารขาว
มาทำเป็นรูปแบบอาหารหวาน
แต่ยังต้องมีคอนเซ็ปต์คงรูปแบบเป็นข้าวซอยอยู่
เรียกว่าถ้าได้ตักสัมผัสเข้าไปในปากแล้ว
ลิ้มรสแล้วนะต้องบอกว่านี่มันข้าวซอยชัด
ต้องยกนิ้วให้ความอร่อยเลยจริง
เจ้าของร้านก็คือนางสาวพานิชาธานิสรกุลนาศนั่นเอง
เธอบอกว่าไอศครีมรสข้าวซอยและคาเวียกะทินี่นะคะ
ใช้กรรมวิธีการผลิตด้วยเทคนิคทางวิทยาศาสตร์
เป็นการนำอาหารมาทำในรูปแบบที่เอาวิทยาศาสตร์มาใส่
ก็คือนำน้ำกะทิไปผ่านกรรมวิธีทางวิทยาศาสตร์
ให้ออกมาเป็นเหมือนเม็ดไข่ปลาคาเวีย
มีเส้นข้าวซอยผสมชีสทอดกรอบโรยหน้าไอศครีมลงไป
ส่วนส่วนผสมต่างนี่ต้องบอกว่าขออุบเอาไว้
เพราะมันเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะคะ
เห็นหน้าตาแบบนี้น่ารับประทานแล้ว

ถ้าไปเชียงใหม่ก็ลองไปแวะลิ้มชิมรสดู

อยู่บริเวณถนนสิริมังคราจารย์หอพักสวนดอกตึกซี่
บอกเลยว่าคุณจะต้องติดอกติดใจแน่นอน
ทั้งรูปลักษณ์หน้าตาการเสิร์ฟและรสชาติเห็นไหมคะ
เป็นที่ถูกอกถูกใจของทุกคนเลย
ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นคนทำงานคนชอบเข้าซอยอะไรก็แล้วแต่

ต่อไปในอนาคตคงจะมีกะเพราไก่ที่เป็นไอศกรีมแล้วมั้ง
ต้องเป็นอย่างนั้นเขายังมีการพัฒนารูปแบบไปเรื่อย